มาติดตามข่าวเศร้าของวงการเพลงนะคะ

ที่ได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน

ติดเชื้อในกระแสเลือดนั่นเองนะคะ

ได้มีพิธีรดน้ำศพที่สาราศรีโสพล

คนที่เคยอยู่ด้วยกันมา

ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียที่

นะคะที่คุณอีฟก็เคยไปเฝ้าไข้อยู่ตอนนั้นนะคะ

นะคะพัดกุลลูกชายซึ่งเป็นนักแต่งเพลง

ยังทำใจไม่ได้เนื่องจากเป็นการจากไป
อย่างกระทันหันแต่ก็พยายามทำใจ

หยิบยื่นน้ำใจและมาร่วมงาน

ก็
คงเสียใจครับคุณแม่ก็เสียใจที่แบบว่าคุณพ่อคืออายุยังไม่ครับ
แล้วก็ด้วยอุบัติเหตุจริงแล้วเล็กน้อยมาก
ทำไมถึงแบบคุณพ่อต้องมาจากไปเร็วอย่างนี้อะไรอย่างนี้ครับ
ได้แต่บอกให้กับคุณพ่อว่าคุณพ่อ ไป พักผ่อนนะไปสบายนะ
แล้วก็พวกเราก็จะดูแลในสิ่งที่คุณพ่อเคยสั่งเคยสอนเอาไว้ให้ตลอดไปอะไรอย่างนั้นครับ สำหรับกำหนดสวดพระอภิธรรมศพนะคะก็จะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนและจะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันที่ สามสิบ เมษายนบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะเชื่อว่าผลงานที่ท่านได้ทำไว้นะคะยังอยู่ในใจแฟนเพลงของทุกคน